หย่านมแล้วใช่ไหมครับ ก็

ก็เลยกะว่าคงพักแล้วล่ะ ไม่ไหวแล้วเหนื่อยมาก
ค่ะเพียงพอก็เดี๋ยวลูกก็สามารถทานต่อได้แต่จากขวดแทน
พอน้ำนมจะไม่มีคุณภาพเลยมันก็มันก็ทั้งโล่งทั้งดีใจ
แล้วเราก็แบบตายแล้วนี่จะเป็นนมครั้งสุดท้ายที่เราจะผลิตให้ลูกเราเหรออะไรอย่างนี้
มันก็มีความรู้สึกที่แบบหลายอย่างปนกันอยู่ในครั้งเดียว
ใช่ก็ต้องต้องกลับมาแล้วค่ะตอนนี้ก็รู้สึกว่าเออไม่ได้ออกกำลังกายมาสัก
สักช่วงระยะใหญ่เลยเพราะว่าพอเริ่มตอนแรกเนี่ยเราก็ไม่ไหวเราก็ไม่สบาย
ก็เลยแบบโอเคเราต้องหยุดก่อนสักแป๊บนึงอะไร
ก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยเราเดี๋ยวจะต้องกลับมาแล้ว
อะไรอย่างเงี้ย รู้สึกว่าแบบร่างกายเปลี่ยนแปลงยังไงไหมครับแบบหรือว่าน้ำหนัก
ตอนนี้ก็รู้สึกว่าพวกกล้ามเนื้อทั้งหมดมันหายไปหมดเลย
ใช่เพราะว่าเราก็ไม่ได้ออกกำลังกายมันก็จะค่อยแบบหายไปอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็รู้สึกว่าต้องกลับมาต้องมาดูแลตัวเอง
เพราะเราก็ผ่านภารกิจคุณแม่แล้วดูแลลูกได้เต็มที่แล้ว
เรามีสต๊อกนมให้ลูกแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าโอเค
ตอนนี้ถึงเวลาที่จะต้องหันกลับมาดูแลตัวเองด้วยค่ะ
สต็อกที่มีนี่น้องทานได้ถึงเมื่อไหร่ อย่างต่ำ

เก้าเหรอครับหรือว่า เก้าเก้าคือเก้า
เดือนค่ะไม่หมายความว่าน้องอายุเก้าเดือนคืออย่างต่ำ
อันนี้คือหมายความว่าถ้าเขาไม่ทานอาหารเลยทานแต่นมอย่างเดียวเนี่ย

แต่ว่าพอหกเดือนปุ๊บเนี่ยก็จะเริ่มทานอาหารได้แล้ว
นมเขาก็จะทานแบบอาจจะไม่ได้เยอะเท่าเดิม
อย่างคนที่แบบไม่ได้เป็นคุณแม่จะแบบไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจ

มันเหนื่อยมากคือมันมันก็ถึง
คือในแคปชั่นที่เขียนไว้คือแบบคนที่เป็นแม่ให้นมเท่านั้นจะเข้าใจว่ามัน
มันใช้เวลามันใช้ทั้งแรงกายและแรงใจเพราะว่าแบบ
ชีวิตมันนั่งอยู่กับเครื่องปั๊มแล้วก็ชีวิตคือต้องทุ่มเทให้ลูกจริง

เป็นอะไรที่เหนื่อยมาก ค่ะ หกเดือนแล้วเป็นยังไงบ้างสดใส ตอนนี้ก็
เริ่มเริ่มมีการแบบพยายามคุย
ทุกวันค่ะก็เขาก็จะเริ่มรู้เรื่องมากขึ้นตอนนี้ก็สนุกมาก
ตอนนี้คุณตาค่ะคุณพ่อของเด็กคือหลงหลานมาก
ต้องอุ้มแบบวันละไม่รู้
กี่รอบเลยค่ะ แต่คนแบบ feedback น้องดีมากๆแบบสวยน่ารัก ก็ขอบคุณที่เอ็นดูลูกค่ะก็
ก็คือทั้งทั้งสองคนเนี่ย
ที่ทุกคนเอ็นดูลูกค่ะ
ก็ค่ะ จริงๆพี่เดียมีข้อกำหนดไหมคะว่า

ว่าเขายังยังเล็กไปอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ดูงานที่
เหมาะสม ค่ะ อืมตอน นี้ก็เจียดเวลาให้คุณพ่อได้แล้วเนาะ ความรักของเราอะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะต้องก็ก็ต้องกลับมาบ้าง ต้องดูแล เขาบ้างนิดนึงเดี๋ยวเขาน้อยใจ เออ ค่ะแต่วาเลนไทน์ก็แบบหวานๆนิดนึงไหมฮะหรือยังไง อันนั้นก็พอลูกหลับก็ออกไปทานข้าวเย็นได้อะไรเงี้ยค่ะ ก็ฝากลูกไว้กับคุณแม่อย่างเงี้ยค่ะ เออ อืม แต่มี moment ร้องเพลง featuring กันในรถนะคะ ก็

อะไรอย่างเงี้ยค่ะ พี่เดียอีกคนไหมคะ

อย่างพี่แมทโอเคไหมคะแบบสองคนแล้ว
พยายามจะเกลี้ยกล่อมให้เขาโอเคอยู่
เขาอยากมีสามสี่คนแต่เด็กก็บอกเดียไม่ไหวแล้วจริง

ยังเกลี้ยกล่อมไม่สำเร็จค่ะเดี๋ยวค่อย

ก็อาจจะแบบไม่ได้แบบเยอะมาก

เพราะว่าเราก็รู้สึกว่าก็ต้องมีเวลาให้กับลูก
แล้วก็อย่างดีแลนไปเรียนก็ต้องมีคนไปรับไปส่ง
ก็ยังอยากจะทำหน้าที่ตรงนั้นอยู่

ค่ะ ตอนนี้ก็บทบาทแม่เป็นหลัก ค่ะ

เดียแล้วพี่แมทเขาว่าไงเขาอยากมีสี่สามสี่คนนี้เขาบอกเหตุผลไหม

เขาก็เลยแบบเหมือนโตมาแล้วก็ไม่ได้มีเพื่อนเล่นอะไรอย่างนี้
พอมาเห็นบ้านเดียก็มีพี่น้องทั้งหมดสามคน
เขาก็รู้สึกว่าเออมันดีเพราะว่าไปไหนก็ไปด้วยกัน
สี่คนแล้วพอแล้ว No no no no no. จะจะไม่ปุ๊บปั๊บติดใช่ไหมครับพี่ คุณดีคุณ
เหมือนเขาอยากเกลี้ยกล่อมให้เดียแบบเอ้ยยังไงก็อีก ก็

ก็ต้องให้พี่แมทบอกว่าพี่แมทรู้ไหมดิต้องปั๊มนมขนาดนี้นี้นี้
เราก็จะคอยบอกเนี่ยพี่แมทเห็นไหมมันมันเหนื่อยมากขนาดนี้นี่อะไรอย่างเงี้ย

เงื่อนไขไหมคะว่าถ้าเรายอมมีคนที่สามคนที่สี่แล้วเขาจะ
แบบว่าทำอะไรให้อย่างเงี้ย ก็ยัง

ไม่น่าจะมีอะไรมาเปลี่ยนความคิดเราได้
ตอนแรกแม่เดียก็บอกว่าเดียแม่เห็นเดียแบบเหนื่อยมากพอแล้วนะสองคน
อีกคนนึงก็ดีนะเดี๋ยวพอเดมมี่โตไปแล้ว
แล้วก็บอกแม่เดียมีพี่น้องอีกสองคนก็รอลูกของน้องก็ได้แม่จ๋า
พี่เดียถามเรื่องได้รับผลกระทบจากฝุ่นหน่อย
เราก็รู้สึกว่าเออมันก็ใช้ชีวิตลำบากนิดนึงเนาะ
ว่าคือเราก็ไม่ได้โทษใครนะว่ามันเป็นความผิดของใครหรือว่าอะไรอย่างนี้
แต่ว่าเราก็ต้องระวังนิดนึงในเรื่องของการออกไปข้างนอก
ไม่ว่าจะเป็นของตัวเราเองแล้วก็โดยเฉพาะลูก
เพราะว่าลูกเนี่ยปอดเขาก็กำลังแบบมีการพัฒนาอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
สูดอากาศอะไรเงี้ยเข้าไปก็คงไม่ดีนัก
ก็วันนั้นเดียไป ไปซื้อของแล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์ซ้อนหลังกับพี่แมทไปที่ซูเปอร์อะไรเงี้ย
มันก็ห่างจากบ้านแค่แบบไม่กี่นาที
ไปมาแล้วก็ปิดมาสก็คิดว่าไม่น่ามีอะไร
แต่ว่าพอวันรุ่งขึ้นตื่นมาก็คือตาแดงมาก

คุณหมอเขาก็บอกว่าเออมันแบบมันอักเสบมัน

หมอก็บอกว่าก็คือมันน่าจะติดเชื้อแหละ

เพราะว่าเราก็ไม่ได้ออกไปไหนอะไรอย่างนี้ก็ออกไปแค่ช่วงนั้น

ภูมิแพ้ก็ไม่ได้เป็นอะไรใช่
ช่วงนั้นมันรู้สึกใช้ชีวิตยากไหมครับ ใช่ค่ะ
ตอนนั้นก็แค่รู้สึกว่าแบบเออมันต้องระวังมากขึ้น
คือลูกก็จะอยู่แต่ในบ้านอะไรอย่างนี้
ซึ่งดีแลนด์ก็เป็นคนที่แบบคึกมาก

ก็คอยเช็คเลยค่ะว่าวันนี้ พี เอ็ม สองจุดห้า เท่าไหร่
ถ้ามันต่ำกว่าระดับนี้ไปได้ลูกไปข้างนอก

ก็นิดนึงนะเพราะว่าก็รู้สึกว่ามันเสี่ยงต่อสุขภาพเขาเราก็ไม่รู้ว่าแบบผลต่อสุขภาพมันในระยะยาวมันจะเป็นอะไรยังไงบ้าง
คือก็อย่างที่บอกคือไม่ได้โทษใคร
แล้วก็คิดว่าแต่ละคนก็คงช่วยกันทำให้แบบมันดีขึ้นได้บ้าง
คนละไม้คนละมืออะไรอย่างเงี้ยอย่างแบบอะ
เรื่องเรื่องควันดำหรือเรื่องการ

ขอบคุณครับ